ช่วงนี้มาติดตามความคืบหน้าเรื่องราวของเนวัดดาว
เจ้าของประโยคที่บอกว่าหรือจะไขว้
เขาชอบพูดแบบนี้จนทำให้วัยรุ่นนั้นก็ติดตามเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ในการใช้ปืนเจาะขมับตัวเองบอกว่าคิดสั้น
สุดท้ายข่าวนี้เหมือนว่าจะกลับไปกลับมาคุณผู้ชม
ล่าสุดตำรวจมีการเข้าไปตรวจสอบในห้องของในวัดดาว
ไม่พบร่องรอยของกระสุนปืนครับ
ขณะที่ย่าของเนบอกว่าวันเกิดเหตุไม่พบบาดแผลบนศีรษะของหลานชายด้วยครับ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ประชุมร่วมกันกับตำรวจนครบานบางยี่ขัน
เพื่อตรวจสอบเหตุการณ์ที่นายมะคารินพุ่มสะอาดหรือเนวัดดาว
แสดงท่าทางคล้ายใช้วุฒิปืนยิงขมับตัวเอง
โดยมีนางพยาวพุ่มสะอาดย่าของนายมะคารินหรือว่าเนวัดดาวเข้าให้ปากคำเพิ่มเติม
ก่อนให้การว่าในวันเกิดเหตุพบว่านายมะคารินนั้นนั่งหลับตาพิงปลายเตียง
มีเลือดไหลที่บริเวณศีรษะแต่ว่าไม่พบบาดแผล
พยาวยืนยันว่าวันเกิดเหตุนั้นไม่ได้ยินเสียงปืน
และนายมะครินก็ไม่เคยเข้ารับการรักษาทางจิตเวท
จะมีก็เพียงช่วงระยะหลังที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อนแต่ก็ไม่ได้ลงมือทำร้ายร่างกายใครครับ
ขณะที่พลตำรวจโทสานิทก็บอกว่าจากการสอบสวนพบว่านายมะคารินนั้น
อาจจะไม่ได้ยิงตัวตายตามที่เป็นกระแสข่าว
รวมไปถึงจากการตรวจสอบประวัติก็ไม่พบว่าในวัดดาวมีปืนในครอบครอง
ซึ่งหากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงก็จะเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
และความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนและเครื่องกระสุน
รวมถึงการยิงปืนในทางสาธารณะด้วยนะครับ
แต่หากเหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นจริงก็จะเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
คือการนำข้อมูลอันเป็นเท็จ
โดยขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหาใดกับตัวของนายมะคาริน
เพราะว่าต้องรอการสอบสวนปากสอบสวนสอบพยานของคำให้การของพยานก่อนนะครับ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ยังได้ฝากไปถึงประชาชนที่รับทราบข้อมูลข่าวสารจากสังคมออนไลน์
ขอให้ตรวจสอบข้อมูลก่อนแชร์ด้วย
เพราะหากไม่ใช่เรื่องจริงก็เข้าข่ายว่ามีความผิดเหมือนกันนะครับ
พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกลางยังเข้าไปตรวจสอบห้องพักของนายมะคาริน
เพื่อไปตรวจสอบหาร่องรอยของกระสุนและวิถีกระสุนโดยเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่พบร่องรอยและรูกระสุน
ซึ่งคาดว่าไม่มีการยิงตัวตายตามกระแสข่าวที่ออกมาแต่อย่างใดครับ
ทางด้านของนายมานะตรีระยาพิวัฒน์คณะบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระบุว่า
บริการถ่ายทอดสดผ่านทางเฟซบุ๊คถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของสังคมไทย

และกฎหมายก็ยังไม่สามารถไปควบคุมเนื้อหาได้
จึงเกิดการเผยแพร่เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
ควรจะมีมาตรการในการควบคุมกันเอง
เพื่อไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นต่อไปครับ